ส่วนข่าวต่อไปเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนิคมคำสร้อยจริง
เยอะก่อนสงกรานคนมาสั่งของเอาหมูด้วย
เอาไข่ไก่ด้วยเอานั่นเอานี่ด้วย ดีใจ
สี่หมื่นกว่าบาท ดีใจดิ ดีใจ

ได้มีเงินแล้วไม่มาเอาของ
กลับตอนไหน
ที่ข่อยสิพาเจ้าอยู่ตลาดเดี๋ยวข่อยสิมาเว้ารายละเอียดไปที่เพราะข่อยใจายเลย
เนื้อแดงแปดสิบโลสามชั้นสาม
นี่ อยู่เทศบาลนี่เหรอพี่
โอเคขอถ่ายเจ้าเด้อ
เดี๋ยวผมจะทวนให้ฟังอีกทีว่าเขาสั่งอะไร
แต่พอเกิดเหตุแล้วพ่อค้าแม่ขามพ่อค้าแม่ค้าถามว่าทำเพื่ออะไร
โอ้โห ใจร้ายมากอะ
คุณกนิสลาผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้บอก

เปิดแผงขายหมูแม่เนี่ยขายปลาสด
ผู้ชายคนนี้บอกผมชื่อเอิร์ทครับทำงานอยู่เทศบาลนิคมคำสร้อย

ปลานินจากร้านแม่ของเธอ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมครับ
เป็นเงินหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาท
สั่งหมูจากร้านของเธอ๑๒๐กิโลกรัม
แบ่งเป็นหมูเนื้อแดงแปดสิบกิโลกรัมหมูสามชั้นอีกสี่สิบกิโลกรัม
เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท

ยังไม่หมดฮะเขาสั่งไข่ไก่อีกหกร้อยฟอง
น้ำปลาซีอิ๊วขาวเป็นเงินอีกห้าพันเจ็ดร้อยบาท

สั่งส้มอีกส้มอีกสี่พันบาท

ปิดท้ายด้วยส้มตำอาหารอื่นอีกหลายรายการ
สรุปว่าสี่ร้านค้าโดนไปกว่า สี่หมื่น บาทครับ

แม่วางมัดจำซะหน่อยเดี๋ยวซื้อของเยอะจังเลยนะ
เขาก็ทำทีเป็นขอบัญชีไป

นะครับนัดรับของกันก่อนตอนตีห้าคุณผู้ชมคุณวราพร
นะฮะรอจนกี่โมงรู้ไหม
รอจนบ่ายสองเงาก็ยังไม่เห็น
เจอเข้าให้แล้วล่ะพ่อค้าแม่ค้าบอกทำเพื่อ
ทุกคนถามประสานเสียงทำเพื่อ

มาสั่งปลาของคุณแม่มาสั่งปลาคุณแม่ด้วยว่า
จะเอาไปทำบุญประมาณ๑แปดสิบกิโล
ประมาณเนี้ยไม่ยอมให้แล้วก็จะบอกว่าเออมีหมูไหมประมาณนี้
คุณแม่ก็เลยจับโทรศัพท์ตามคลิปให้คุยกับนายเอิร์ธ

ฉันจะสั่งหมูเนื้อแดงในแปดสิบโลแล้วก็สามชั้นสามสิบโล
รีบมานะฉันจะจ่ายเงินตอนนี้เลยประมาณนี้

น่าจะขอมาจำเป็นเงินสดไว้สัก
จริงนะคะแต่คือแม่ค้าก็ขอแล้วใช่ไหมคะ

ไม่ไงขอเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวโอนให้นี่ไง
นี่แหละค่ะโอ้โหอุทาหรณ์จริง
แต่เห็นใจแม่ค้าจริงค่ะ
เจอแบบนี้นะคะคนขายของค่ะ